ส่วนวันรัฐธรรมนูลของไทยวันนี้
มีความเคลื่อนไหวทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ที่เคลื่อนไหววันสำคัญวันนี้

ทางตำรวจก็นำนี่มาแล้วฮะ

ปิดบางสถานที่ที่สำคัญ
ปิดกั้นไว้เพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะ

แล้วก็มีการเตือนเรื่องของการจัดการจราจรวันนี้ด้วย
แม้ว่าวันนี้คนกรุงอาจจะเดินทางออกต่างจังหวัดไปบ้างแล้วล่ะ
แต่ในกรุงเทพเราก็ต้องตรวจสอบด้วยนะฮะ

คือตู้คอนเทนเนอร์หลายคนบอกมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยมาแล้วเคยลื้อออกไปแล้ว

ใกล้กับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
รวมถึงสะพานมักขวานรังสรรค์นะฮะ
ก็มาตั้งไว้ตั้งแต่กลางดึกของคืนที่ผ่านมานะครับ
นอกจากนี้ก็มีลวดหนามหีบเพลงแล้วฮะ
เป็นแนวยาวเป็นแนวซ้อนอีกนะครับ
เตรียมความพร้อมในการรับมือการชุมนุมวันนี้
หากมีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนขบวนเนี่ยนะครับ
โดยการวางเครื่องกีดขวางนอกจากจุดนี้แล้ว
ยังมีอีกหลายจุดครับคุณโรสลินและคุณผู้ชม
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกอธวิทย์สายสืบ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับ
ผู้การอัธวิทย์เนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่เจรจานะ เจรจากับแกนนำผู้ชุมนุมนะ
เวลาที่จะเคลื่อนไหวเวลาเคลื่อนที่ไปไหน
หรือว่าขั้นตอนการเจรจาไม่พ้นพันธ์ตำรวจเอกอธวิทย์แล้วครับ
ก็เปิดเผยนะครับบอกว่าเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองความสะดวกของประชาชน
และการรักษาความสงบเรียบร้อยนะฮะ
กำหนดเงื่อนไขในการชุมนุมดังต่อไปนี้ครับ
ห้ามบุคคลและยานพาหนะฝ่าแนวเครื่องกีดขวาง
และอันนี้เป็นข้อสำคัญเหมือนกัน
ห้ามรื้อทำลายเครื่องกีดขวางที่เจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งไว้ทั้งเจ็ดจุดคุณ
ประกอบด้วยบนสะพานเทเวศนรมิตรถนนสามเสนนะฮะ
บนสะพานวิศวกรรมวิศกรรมนบริมารถนนนครราชศรีมา
บนสะพานมักขวานบรังสรรค์ถนนราชดำเนินนอกนะครับ
แล้วก็บนสะพานชมัยมรุเชษถนนพิศนุโลก
นอกจากนี้นะฮะยังมีที่ถนนลูกหลวงบริเวณด้านหน้าสะพานอรไทย
ถนนราชดำเนินบริเวณหน้าสารดีกา
แล้วก็ที่ถนนหน้าพระธาตุบริเวณวัดหน้าพระธาตุ
ยุวราชรังสฤษดิ์ด้วยนะครับ คำเตือนนี้ฮะบอกว่าถ้าใครฝ่าฝืน ค่ะ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
แต่ถ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่อยู่ภายในสถานที่ชุมนุม
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะฮะ
อันนี้ทาง รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งก็เปิดเผยออกมานะครับ
สำหรับการรวมพลสามจุดของกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้มีที่ไหนบ้าง

เรื่องของการจัดเวทีเสวนานะครับบริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา
โดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
จุดที่สองนะครับบริเวณหน้าองค์การสหประชาชาติ
โดยกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยนี่จุดตรงนี้
และจุดที่สามบริเวณกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จุดนั้นไปเริ่มที่ช่วงเย็นตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนกระทั่งถึงสองทุ่มด้วยนะครับ
ขณะที่ทางบชนเองนะฮะกองบังคับการตำรวจนครบาลนะครับ
แนะนำให้ประชาชนต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางหน่อยบริเวณของการชุมนุมนะครับ
ในเส้นทางถนนลูกหลวงตั้งแต่แยกเทเวศถึงแยกเทวกรรม
ถนนสามเศษนะครับถึงแยกสี่สาวเทเวศ
ถนนนครราชศรีมาตั้งแต่แยกประชาเกษมถึงแยกวังแดง
ถนนราชดำเนินนอกนะครับตั้งแต่แยกมัคควานรังสรรค์ถึงแยกสวนมิสกวัน
แล้วก็ถนนพิศนุโลกตั้งแต่แยกสวนมิสักวันถึงแยกพาณิชยาการ
รวมถึงถนนนครปฐมตลอดสายด้วยนะฮะนี่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เส้นทางที่คนกรุงควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่ามีการชุมนุมกัน
จุดใหญ่อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็ที่หน้ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นี้
คือทางตัวแทนผู้ชุมนุมได้ยื่นแจ้งไว้แล้ว
ว่าจะมีการชุมนุมบริเวณดังกล่าวนะครับ
ส่วนเรื่องของการเสวนาที่บริเวณอนุสรสถาน สิบสี่ ตุลา
คือไม่ต้องขออนุญาตครับสามารถจัดได้เลย
เพราะว่าเป็นพื้นที่ของเอกชน
ยกเว้นแต่หากมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เคลื่อนขบวนไปยังพื้นที่สาธารณะนะครับ
ก็จำเป็นที่จะต้องมีการแจ้งขออนุญาตการชุมนุมก่อน
โดยให้ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลหกนั้น
ลงพื้นที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะ

ก็มีการแสดงถึงจุดยืนแล้วก็ความเคลื่อนไหว
ในการชุมนุมและทางการเมืองด้วยนะครับ